ที่ปราจีนบุรีครับเกิดเหตุการณ์คนคลั่งเหมือนกัน
แต่ว่ารอบนี้ไม่ใช่ชาวบ้านทั่วไปแล้วนะครับ
เสียงดังมาจากกุฏิของเจ้าอาวาสดังแบบนี้ฮะ
ใครเป็นอะไร หลวงพ่อ เดี๋ยวหลวงพ่อด่าเอา กูไม่ได้นิดเดียว เจ้าจะกระทืบกูอย่างเดียว ไอ้ยาตัว เรา เจ็บ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณเสียงเนี้ยที่เราได้ยินกันเนี่ย
เป็นเสียงเจ้าอาวาสเหรอคะ ก็ชาวบ้านบอกชาวบ้านต้องพูดแบบกระ
ซิบด้วยเขาเป็นไรอะ หลวงพ่อ หลวงพ่ออาละวาดต้องกระซิบแบบนี้ เฮ้ย
เลยฮะคุณขวัญ คุณผู้ชมไม่รู้ เฮ้ยแล้วมันเกิดอะไรขึ้นน่ะ

ด่าแล้วเมื่อกี้คือเสียงดังไม่พอคำด่านี่มาเรื่อย
เรื่อยเลยนะฮะไอ้แบบนั้นไอ้แบบนี้คลิป
วิดีโอนี้ชาวบ้านถ่ายเอาไว้ได้ครับเขาบอกว่า

ลักษณะเหมือนคนคลุ้มคลั่งอะคือด่าไปเรื่อยเลยครับเกิดขึ้นที่วัดแห่งหนึ่งใน
พื้นที่ประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีครับมี

ก็ร้องเรียนไปยังตัวแทนคณะกรรมการวัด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
ป่วยทางจิตเวชไม่อาจจะอยู่ปฏิบัติหน้าที่ได้และอาจจะเป็นอุปสรรคต่อการบริหารงานของวัด
เจ้าอาวาสควรต้องเข้ารับการบำบัดรักษาอย่างต่อเนื่อง
แต่ปรากฏว่ายังไม่มีการแก้ปัญหาดังกล่าวครับ
ก็เลยยังคงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ที่แอบถ่ายตามซอกประตูรั้วบ้างพุ่มไม้บ้าง
ฟังเสียงที่เจ้าอาวาสเขาตะโกนด่าออกมาเนืองๆแบบนี้นะครับ
เลยอยากจะขอให้หน่วยงานที่รับผิดชอบต้องเร่งแก้ปัญหาแล้ว
จะได้ไม่เกิดเหตุการณ์เช่นนี้อีกต่อไป
รวมทั้งเขากลัวว่าเดี๋ยวมันจะส่งผลต่อภาพลักษณ์
ศรัทธาของชาวบ้านของชาวพุทธด้วยนะครับ
ล่าสุดครับมานั่งประชุมร่วมกันแล้วคุณขวัญคุณผู้ชม

คณะกรรมการวัดพร้อมกับตัวแทนเนี่ยเขาก็เลยมานั่งล้อมวงกันแบบนี้ฮะ
หารือกันเลยประเด็นหลักก็คือ
ตกลงแล้วเราจะเอายังไงดีกับท่านเจ้าอาวาสเนี่ย
เพราะว่าส่งเรื่องไปบอกเรื่องไปก็ยังเงียบอยู่
ตัวแทนคณะกรรมการวัดคนเดิมที่เซ็นลงนามในหนังสือ
คือคุณณัฐพลนะฮะบอกว่าก่อนหน้านี้

เจ้าอาวาสเนี่ยพยายามจะฆ่าตัวตายมาแล้วด้วยนะฮะ

แล้วมีอาการรุนแรงขึ้นเรื่อยเกรี้ยวกราดแล้วด่าไม่หยุดเลย
ถึงขั้นว่าจะฆ่าทุกคนให้หมด
หลังนี่คือขู่มาถึงคนอื่นแล้วด้วยนะครับ

ท่านควบคุมอารมณ์ไม่ได้นะครับ
มีอารมณ์ที่รุนแรง นะครับ
แล้วก็เกี่ยวกาดกับคนที่อยู่ใกล้ชิดนะครับ
ตามตามคลิปวีดีโอต่างที่ที่บันทึกได้นะครับ
ทีนี้เราก็ห่วงห่วงถึงความปลอดภัยของชุมชน
ของคนที่อยู่วัดไม่ว่าจะเป็นพระเนร
หรือว่าคนที่ทำงานอยู่วัดนะครับ
จากคลิปล่าสุดเนี่ยท่านก็มีเปลยคำพูดออกมาว่า

จากเอกสารตอนแรกที่เราเห็นกันไปนะครับ

แล้วขึ้นคู่กับที่ชาวบ้านนั่งวงล้อมวงประชุมหน่อยก็ได้ครับ
เอกสารฉบับนี้และมติของที่ประชุมล้อมวงกันเนี่ย
ออกมาในแนวทางตรงกันเลย
ต้องส่งตัวเจ้าอาวาสท่านไปรักษาโดยด่วนที่สุด

แล้วก็พระลูกวัดรวมถึงชาวบ้านในชุมชน
และมันเป็นผลสืบเนื่องมาอาจจะกระเทือนกระทบถึงความศรัทธา
แล้วก็จะเกิดปัญหาอื่นรุนแรงตามมาอีกหรือไม่
เดี๋ยววันพรุ่งนี้ครับเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่
วันทำการของราชการเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้ามีคำชี้แจง
เดี๋ยวนำมาอัปเดตกันต่อไปนะครับ